รายการที่คุณทุกคนมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเอง
ผ่านการ Pick a Deck ค่ะ กับกองไพ่ทั้ง สาม กองตรงหน้าของคุณตรงนี้
เพียงแค่คุณใช้หัวใจของคุณสื่อสารนะคะ แล้วไพ่จะบอกคุณค่ะ
และวันนี้ค่ะ หัวข้อที่คุณกำลังรับชมและรับฟังอยู่นี้นั่นก็คือหัวข้อรักนี้ควรไปต่อ
และบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้พิเศษค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคนที่มีคู่แล้วเท่านั้น
แต่ยังรวมไปถึงคนที่กำลังแอบรัก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้อง รุ่นพี่หรือรุ่นเพื่อน
และคนโสดหลายๆคนที่กำลังมโนและเพ้อฝันกับใครบางคน
ที่อยู่ในห้วงความคิดคำนึงหาของคุณนั่นเอง
คุณพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ
ไพ่สามกองนี้ที่อยู่ตรงหน้าคุณก็พร้อมที่จะสื่อสารกับคุณแล้วเรียบร้อยเช่นกัน ทำนายทายรัก ทำนายทายทัก กับทำนายทาย
และนี่ก็คือสามกองไพ่ของคุณค่ะและทางด้านนี้นะคะก็คือกองที่หนึ่งค่ะ
กองที่สองและกองที่สามเลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือสำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะคะ กองนี้ค่ะถ้าใครดึงดูดกับไพ่กองนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า
กองนี้เหมาะมาก ๆ เลยกับคนที่แอบรัก แอบชอบ หรือแม้แต่คนที่ไม่รู้ว่ากับความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เรากำลังคิดอยู่นะ
มันจะควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีพอแค่หลังไพ่ค่ะก็มีทั้งรูปของวงกลมนะ
เป็นดวงดาวดวงจันทร์นะคะ ต่างๆ นานาที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกคลุมเครือได้นั่นเอง
เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าใครค่ะที่เลือกกองที่หนึ่งนี้กับรักนี้ของคุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้กันดี
ลุ้นไหมคะ คุณตื่นเต้นกันไหมคะ ใครที่กำลังมีรักแบบไหน คอมเมนต์มาบอกเอมมี่ได้เลยด้านล่างนะคะ
แล้วลองให้ไพ่มาสื่อสารกับคุณกันเริ่มกันเลยนะคะว่ากับรักครั้งนี้ของคุณค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ใน status ไหนควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ให้ไพ่สื่อสารกับคุณ
ดังนั้นแต่ละกองจะแตกต่างกันมากๆ และสำหรับกองนี้คือเราไม่อยากจะพูดนะว่า
คุณต้องไปต่อหรือพอแค่นี้อะเป็นเพราะอะไรใจคุณเหมือนกับคิดได้อยู่แล้ว
ว่าฉันจะเอายังไงดีกับการไปต่อหรือพอแค่นี้
เก้าคาทาใบแรกที่ขึ้นมาค่ะ มันเหมือนกับคุณผ่านอะไรมาเยอะ
อาจจะแอบชอบคนคนนี้มานานก็ได้ หรือคุยกับคนคนนี้คบกับคนคนนี้มานานก็ได้
หรือเพ้อฝันนึกถึงคนคนนี้มานานก็ได้
มันเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ได้อยากจะตัดสินใจเท่าไหร่
แล้วก็ยังไม่ได้อยากจะถอยไปข้างหลังยังอยากอยู่กับที่นิ่งๆนั่นเอง
เป็นเพราะว่าคุณยังคงรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอะไรนะ
หลาย ๆ เรื่องเลยในความสัมพันธ์เนี้ยที่ยังได้เรียนรู้
มันมีความร้อนแรง มันมีความสนุกสนานในเวลาเดียวกัน
และค่ะควีนถือถ้วยที่ขึ้นมาดูสิดูดดื่มอะไรสักขนาดนี้นะคะ
คือมันยังมีอะไรดีๆ ในความสัมพันธ์นี้
มันก็เลยทำให้ฉันขอพักก่อนนะ ยังไม่อยากคิดค่ะ เอมมี่ประมาณนั้นเลย
แต่ค่ะถ้าคุณไปต่อฝั่งนี้ก่อนนะถ้ารักนี้คุณไปต่อนะคะ
พอการเปิดไพ่มาคำถามแรกว่าไปต่อหรือพอไพ่ไม่ชัด
เราจะดูให้คุณทั้งสองด้านเลย ว่าผลลัพธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร
ดังนั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆกองนี้เลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้
ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ
หัวเราะอ่อนและมองบนนะคะ
มันคืออะไรก่อนเอมมี่จ๋า

พลังงานไพ่อะยังมีความเป็นเพื่อนเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน
คุณยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกัน
ถ้าคุณไปต่อมันไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนว่า
มันจะมีความสุขมากขึ้นนะ หรือว่ามันจะ
ทำให้คุณมีความมั่นคงในระยะยาวมากขึ้นนะ แต่เป็นไพ่คิงดาบ
แอบไปทำอะไรบางอย่างที่อื่น
ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้สามารถให้คุณมีความสุข
หรือเติมเต็มในแง่ของอารมณ์จิตวิญญาณ
หรือก้นบึ้งของหัวใจของคุณได้
แต่เขาอาจจะให้บางอย่าง

ทำให้คุณรู้สึกว่าเอออย่างน้อยอะ
ฉันก็ยังมีคนในความคิดจินตนาการของฉัน
ยังมีคนที่ทำให้ฉันคิดถึงเวลาฉันว่าง
คิดถึงเวลาฉันกำลังคิดในเรื่องว่า
ถ้าจะมีพระเอกสักคนหนึ่งในใจเนี่ยจะเป็นใคร
เรายังมีใครสักคนหนึ่งให้เราแบบนึกถึงก็ได้
แต่ถามว่าในแง่ของความรู้สึกเชิงลึกอะ
คนนี้สื่อสารกับคุณที่ไพ่บอกมานะ มันไม่ชัดค่ะ
และแน่นอนมีไพ่เด็กถือเหรียญ
แสดงว่าอะไรกำลังจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น

ที่อาจจะทำให้คุณต้องแอบแอบไปไหน แอบไปเช็คค่ะ
แอบไปดูว่าเขาคุยกับใครเขาทำอะไรอยู่
ว่าเรายังไม่ได้รู้จักกับบุคคลนี้ดีพอ

สถานะความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไร

มันจะเป็นการแบบความรักแบบคู่ขนานต่อไปไม่ได้แล้ว

เหงานะ ไปต่อแล้วเหงานะ
คือคุณแค่มีคนคุยอะ
เอาปะล่ะเป็นความรักแบบหน่วงๆอะ

เราต้องมีความสุขสิใช่ไหม

แล้วเดี๋ยวเราลองมาเทียบกันนะคะ

พอชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยเนี่ยคุณอาจจะค้นพบได้เลยค่ะว่า
สัญชาตญาณลึกๆที่แท้จริงของคุณเนี่ย

หรือคุณเลือกที่จะย่ำอยู่กับที่กับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะพัฒนาต่อไม่ได้

เธอเจอคนใหม่แน่โอเคป่ะ
แต่ดูนะเห็นไหมขนาดเราจะไปเจอคนใหม่นะ

คิดแบบซ้ำไปซ้ำมากับอดีต

เนี่ยถ้าคุณเลือกที่จะพอแค่นี้

จะเริ่มต้นใหม่ จะเริ่มต้นใหม่

ทำไมล่ะ เธอจะวนกลับมาเจอกันหรอ อย่าเลยนะคะอ่าโอเค

ข้อที่หนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกเราก็คือการเริ่มต้นใหม่ของคุณ
คุณอาจจะยังคงมีความเปรียบเทียบกับคนเดิม ที่คุณเพิ่งที่คุณมาถามเนี่ยแหละนะ
แล้วพอคุณเจอคนใหม่คุณก็จะมาเทียบว่าเฮ้ย
อายุเขาประมาณนี้การแต่งตัวเขาประมาณนี้ไลฟ์สไตล์เขาประมาณนี้
ความเชี่ยวชาญเขาประมาณนี้ การดูแลเราเขาประมาณนี้

การเปลี่ยนแปลงของคุณขึ้นอยู่กับคุณแต่ละท่านเลย
ว่าคุณจะเลือกพอได้จริงหรือไม่ หรือคุณจะเลือกคนใหม่ได้จริงหรือไม่
เพราะพลังงานไพ่ของคุณมันชัดมากเลยค่ะว่า
ถ้าเกิดคุณพอแค่นี้ในความสัมพันธ์นี้นะ
คุณเจอคนใหม่ภายใน แปด เดือนนะคะ เพราะเป็นไพ่แปดคทา
และเข้ามาแบบหลายคนด้วยนะ เห็นไหมมันมีลูกลูกดอกลูกธนูเนี้ยมาเยอะมาก
แต่มีดอกหนึ่งที่ตรงใจคุณมาก
แล้วคนคนนั้นค่ะสามารถสานสัมพันธ์ให้กับคุณได้
และเขาคนนี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งอย่างชัดเจน
เช่นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนทำงานเฉพาะทาง คุณหมอ
เป็นทนายความนะหรือเป็นวิศวกรก็ได้เช่นกัน
แต่คนคนนี้ค่ะเขาจะทำให้คุณได้เจอกับคนที่ตรงใจคุณ
แต่ทีนี้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะบางอย่างที่เขาอาจจะรู้สึกว่า
ทำให้คุณไม่ชอบใจ เพราะเขาอาจจะมีอะไรที่มันดีกว่า
หรือแย่กว่าคนที่คุณถามถึงในตอนนี้
พลังงานไพ่มันก็เลยเหมือนกับคุณอะ

ไม่ว่ามันจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ในวันนี้คุณยังไม่ได้อยากจะตัดสินใจจริงๆ
ดังนั้นค่ะ ในเมื่อเราไม่รู้ว่าลึกๆแล้วนะ
ความรู้สึกของคุณอะมันคืออะไรเราก็ถามไพ่เลยดีกว่าว่า
แล้วตอนนี้ค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้บ้าง
เหนื่อยไหมคะ คุณเหนื่อยเนาะ

นี่ที่ยิ้มคืออะไรอะแบบเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยนะ
เพราะคุณเหนื่อย คุณโดนคนรอบข้างเพื่อนของคุณเองบอกว่า
เฮ้ยพอเหอะเลิกเหอะอย่าไปคิดเยอะเลย
มันมั่นคงก็ได้แค่นั้นเธอจะไปคาดหวังอะไร
ทีนี้คนรอบข้างดันไม่คิดเหมือนกับที่คุณคิด
พอคนรอบข้างดันไม่คิดเหมือนกับที่คุณคิด

ความรู้สึกของคุณตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีอะแต่มันก็เหนื่อยอะ
มันเลยทำให้แบบ balance ของคุณมันยังไม่นิ่ง
ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดคุณกำลังแบบว่ากระสับกระส่ายในใจตัวเองว่า
เอมมี่แล้วฉันจะทำยังไงดีคะกับรักครั้งนี้
ไพ่เลยอยากจะให้คุณตัดสินใจแบบนี้เลยนะคะ
อุ๊ย ขนาดไพ่อยากให้คุณตัดสินใจนะ
ยังอยากให้คุณบอกว่าเลือกด้วยตัวเธอเอง
ซึ่งเราเลือกไม่ได้เอมมี่เนี่ยวนกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะคะ
ไพ่บอกว่าให้คุณเรียนรู้จากความเจ็บปวดที่ผ่านมาของคุณค่ะ
เรียนรู้จากความเจ็บปวด การทะเลาะกัน การมีปัญหากัน
อะไรที่เขาทำให้เราบั่นทอนจิตใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ
ในสิ่งเหล่านั้นแหละเอากลับมากระแทกเอากลับมาเตือนสติ
กองนี้นะบอกเลย เมื่อวันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
เก็ตป่ะคุณต้องปรับเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกของคุณได้แล้ว
ถ้าเกิดคุณยังคงแบบยื้อยุดฉุดกระชากลากถูอยู่
ต้องย่ำกลับมาอยู่ที่เดิม ดังนั้น ความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะไพ่เลยบอกเลยค่ะว่า เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะ

ถ้าใน สี่ เดือนนี้ค่ะ พลังงานของคุณในความสัมพันธ์นี้
มีการทะเลาะกันอย่างชัดเจน มีการแยกห่างกันจากชัดเจน
ตัดสินใจได้เลยค่ะว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ คุณควรจะ พอภัทรพลนั่นเองนะคะ
คือเราไม่อยากจะแบบไปลีดไงว่าอะไร
เราก็เลยพูดเป็นชื่อดารุงดาราแล้วกันนะ
มันจะได้ดูแบบว่าไม่ได้ดูกดดันมากเกินไป

ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะหยุดอยู่แค่นี้นะ
ไพ่บอกเลยค่ะว่าคุณเจอคนใหม่แน่นอน
แล้วพอคุณเจอคนใหม่ แล้วคุณมาเปรียบเทียบกับคนเดิม
คุณก็ค่อยกลับมาค่ะ บอกเราบอกเอมมี่กับทำนายไทยรัฐว่า
หัวข้อถัดไปก็คือกับคนที่เข้ามานี่มันจะใช่ไหมอ่า
เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆทุกคนให้ได้รู้

กับรักนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้
ถ้าในวันนี้คุณยังไม่แน่ใจในตัวเองค่ะ

แต่เมื่อกี้บอกแล้วถ้าคุณไปต่อจะเป็นอย่างไรเนาะ

มันจะเด็ดสรติอะไรสำหรับคุณขนาดนั้นนะคะ
ดังนั้นคุณเป็นคนที่จะชี้ชะตาชีวิตของคุณเองได้
เพราะไพ่กองนี้เป็นเพียงพลังงานแบบภาพรวม

ว่าเราเลือกกองหนึ่งสถานการณ์เราเป็นอย่างไร

เหมือนเรามีพื้นที่กระดาษ
ให้คุณใช้สีมาระบายความในใจนั่นเอง
เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งด้วย

และสำหรับใครนะคะที่เลือกกองที่
กับหัวข้อรักนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
ทั้งสำหรับคนมีคู่ คนโสดหรือคนที่กำลังแอบรักอยู่

หรือเราจะพ่ายแพ้ให้กับพลังงานของความสัมพันธ์ของเขาดี

แม่มดน้อยจะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของคุณ

แม่มดน้อยนะคะ สามารถทำนายทายทักนะคะ
ให้กับใครหลาย ๆ คนได้ลุยและได้สมหวัง
กับความรักได้อย่างโดดเด่นทีเดียว
และวันนี้ค่ะสำหรับนี้กำลังจะสื่อสารกับคุณ
ถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะเริ่มแล้วนะคะ
กับรักนี้
ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี

ดูแล้วนะคะ พลังงานของคุณเองคือ

ฉันเบื่อมากฉันระแวงระวังฉันรู้สึกอคติ
ฉันรู้สึกว่ามันดูเหมือนจะดีอะแต่มันก็ดีแค่ภายนอก

เข้าใจป่ะ เออ เอมมี่มันไม่ต้องดูแล้วอะไรแบบเนี้ย

เฮ้ย มันมีโอกาสสูงมากเลยอะ

สำหรับใครที่แอบชอบคุณอาจจะไปแอบชอบคนมีเจ้าของก็ได้

อยู่ดีก็รู้ว่าเขามีแฟนเขามีคนคุย
แล้วเรามาเป็นที่สองรองใครเราไม่เอาถูกไหม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสวยและรวยมากอะ
ควีนถือเหรียญขึ้นมาขนาดเนี้ยทำไมฉันต้องไปง้อด้วย
ดังนั้นกองนี้นะคะ ดูแล้วนะ เด่นไปไปทางไหนคะ
เออ การจบสิ้นอะ สิบดาบอะถูกแทงข้างหลังอะ
จนนอนเลยทลายทำลายตัวเองไปแล้วเรียบร้อย get มา
แต่ค่ะ คุณอยู่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐทั้งที
เราก็จะดูให้คุณนะคะว่า รักครั้งนี้คุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้
ไกด์ไลน์ของไพ่จะบอกคุณค่ะว่า ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อค่ะ

อันนี้นะต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์เชิงผลประโยชน์
มันไม่ได้เด่นในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก
ถ้าเกิดคุณไปต่อนะคะ อุ้ย เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้พออยู่แล้วอะ
มันชัดเจน เพราะอะไรคะ?
นั่นแหละมันคือเรื่องที่ชัดเจนเข้าใจปะ
มันชัดที่สุดแล้วนะคะตอนนี้กับสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่
คุณเชื่อมั่นในตัวเองเถอะนะถ้าเกิดคุณเลือกที่จะไปต่อนะ
สุดท้ายแล้วค่ะคุณก็จะเบื่อมันเอง
เบื่อเพราะอะไรเมื่อกี้เพิ่งพูดเองว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องรักซ้อน
แล้วไพ่มันขึ้นมาเลยเป็นเจ็ดดาบ อูนี่น่าเคร่งเครียดเลยนะว่า
เฮ้ยมันเลือกได้แล้วอะถ้าจะเลือกอยู่ด้านนี้นะเธอเอ๋ย
ก็เจ็บไปนะคะ เจ็บไปเรื่อยๆ เจ็บไปซ้ำๆแล้วก็มาดูดวงด้วยกันบ่อยๆ
ชอบนะ บ้าสิไม่ได้เราจะต้องมาแบบช่วยให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขแล้วก็พลังใจมากขึ้นใช่ป่ะ
ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะไปต่อไพ่บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ
เดือนให้เวลาเลยเพราะมันเป็นไพ่แปดถ้วย
คุณก็จะเลือกเดินออกไปจากความสัมพันธ์ เพราะว่าไพ่ถ้วยคือไพ่อารมณ์และความรู้สึก
คุณรู้สึกว่ามันมีช่องว่าง ความสัมพันธ์นี้เติมเต็มอะไรบางอย่างให้คุณไม่ได้
ฉันขอเดินออกไปตามน้องนกตรงนี้ดีกว่านะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเลือกที่จะไปต่อไปไงคะ
คุณก็ต้องนกอยู่ดี ถูกป่ะพอคุณนกคุณก็ต้องไปไง ไปหาอิสระให้กับตัวเอง
พอคุณไปหาอิสระให้กับตัวเอง คุณก็เลือกได้เลยค่ะว่า คุณไปต่อ
มีโอกาสที่คุณจะเจอเรื่องซ้ำซากก็คืออะไรคะรักซ้อนการไม่ไว้ใจ เจอคนที่เขาเจ้าชู้เจ้าเล่ห์เพทุบาย
มันมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง หน้าที่การงานบางอย่างที่เข้ามาข้องเกี่ยว
และค่ะ คุณเลือกที่จะไปต่อนะ ความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ของคุณอะมันจะสูงขึ้นเรื่อย
สูง โอ้โห เฉียดฟ้ากันเลยทีเดียวนะดูสิ ไปอยู่บนหอคอยนะ เนี่ย แล้วมันก็คือจะทำให้คุณแบบเหมือนอยากได้อยากมีอยากเป็น
แล้วก็อยากให้เขาได้อยากให้เขามีอยากให้เขาเป็นในแบบที่เราต้องการด้วย
ชัดเจนนะคะ คุณขา
ถ้าคุณไปต่อมันเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวคุณก็มีโอกาสที่จะต้องแบบเหินห่างกัน
หรือว่าเจอเรื่องลักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรตามก็ตามแต่
แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าในวันนี้ค่ะ คุณมาเลือกไพ่กับเอมมี่แล้วในกองนี้นะ
แล้วคุณเลือกที่จะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ล่ะคะ
คุณจะมั่นคงเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดในตัวเองมากขึ้น
คุณจะ control ชีวิตของคุณเองได้ เพราะมันเป็นไพ่ Queen ดาบ
แม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกเครียดนะกังวล
เอมมี่ถ้าเราพอแค่เนี้ยแล้วเราจะมีคนใหม่เหรอ
เอมมี่ถ้าเราพอแค่เนี้ยแล้วเราจะได้มีความรักอีกครั้งหรือเปล่า
ไพ่บอกเลยค่ะว่าถ้าวันนี้ค่ะคุณยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่า
คุณมีดีอะไร หรือคุณชอบอะไรต้องการอะไร
แล้วคุณจะรอแล้วคุณจะได้เจอกับคนที่เขาชอบคุณ
ในแบบคลุมเครือไหม ถูกไหม
สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากบอกเลยค่ะ ก็คือถ้าคุณเลือกที่จะพอนะ
พลังงานคุณนะมันต้องเจอกับเรื่องรักซ้อน
อันนี้บอกทริคเลยแล้วกันนะคะ ลองไปสังเกตตัวเองหน่อยแล้วกันนะ

ถ้าคุณมีให้คุณเอาออกซะนะคะ เช่นนะใส่แหวนสามวง
เจาะหูสามรูอะไรแบบเนี้ยถ้ามีนะไปเอาออก
มองว่าประสบการณ์ความรักของคุณน่ะน่าจะเจอเรื่องรักซ้อนเยอะมากๆ

คนเลี่ยงเลยนะเลขสองสาม สองสามสามสอง สามแปด

บางคนบอกว่าเอมมี่คะแล้วถ้าเราเกิดวันที่ ยี่สิบสาม เป็นยังไงคะ?
ตาย อันนั้นก็ต้องดูให้ลึกลงไปอีกนะคะ
มีไหมคะ มีใครที่เลือกกองนี้แล้วเกิดวันที่ ยี่สิบสามไหม
หรือว่ามีพลังงานเลขสองสาม
หรือใส่อะไรที่เป็น สาม อย่างในเวลาเดียวกันไหม
แล้วเดี๋ยวอนาคตเราจะมาแก้ปัญหาให้กับคุณนะคะ

ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะพอแค่นี้ในความสัมพันธ์นี้นะ

มีพลังงานของความลึกซึ้งการดึงดูด

ไม่ได้อยากคาดหวังความสัมพันธ์เท่าไหร่

แล้วทำไมพลังงานมันถึงขึ้นว่า
เขาไม่ได้อยากจะคาดหวังความสัมพันธ์เท่าไหร่

เจออะไรที่มันรักสนุกไม่ผูกพันอะ

ปัญหาอื่นๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ
มันแบบไม่สามารถที่จะชัดเจนแล้วก็มั่นคงได้

ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณหรือความรู้สึกของคุณ

สนใจในเรื่องเดียวกันทำอะไรบางอย่างร่วมกัน
เลยทำให้ด้วยความสนิทใจอะ
ด้วยความสนิทสนมซึ่งกันและกันอะ

คุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะว่าเขาชอบคุณ
แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะแค่
เป็นพลังงานของเพื่อนเพื่อนสนิทมากกว่า
แต่ว่ามันไม่เชิงว่าอยากจะพัฒนา
หรืออยากจะสานต่อความรักของคุณขนาดนั้น

ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝง
เป็นความรักที่ อันตรายนะคะบอกเลย
แอบดูก่อนนะโหกองนี้นี่อยากจะเอามาคุยกัน
ชิดแชทกันเลยอะเพราะอะไร
เพราะว่าคุณสองคนนะคะ

ผูกพันและพัวพันกับบุคคลคนนี้มันเนิ่นนาน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบกันมานานคบกันแล้ว เป็นคนที่
แอบชอบ หรือเป็นคนโสดที่กำลังหมายตาหมายใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่ บางทีมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ
หรือเขาเรียกว่าความรักแบบขมุกขมัวนะคะ
อันนี้คือยิ่งกว่าหน่วงอีกนะเนี่ย
อือหือ มันมากกว่าเพื่อนอะ
มันยังไม่น่าจะใช่แฟนเลย
เราให้คนละใบกับในแต่ละ status ก่อนนะ

ถ้าเกิดคุณทั้งคู่ทำธุรกิจร่วมกัน
ทำงานร่วมกันหรือมีกิจกรรมอะไรบางอย่าง

แต่ให้คุณคิดในเรื่องของหน้าที่การงาน
หรือเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างนะคะ
ในการที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ

ต้องบอกเลยว่ามันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ
แสดงว่านะคะปัจจัยสำคัญในคนที่มีแฟนอยู่แล้วมันเลือกกองเนี้ย
ถ้าคุณมองว่าเรื่องของผลประโยชน์ความมั่นคงของคุณ

ความรู้สึกทางใจของเราเองเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม

ถ้าคุณเทียบจากความรู้สึกว่าเขาจะดีขึ้นรักเรามากขึ้น
ตอบได้เลยค่ะว่าสำหรับนิ้งไม่โดดเด่น

จะเอายังไงดีนะยึกยึกยักยักมันนาน

คนนี้ชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่
ดังนั้นค่ะ เราบอกเลยว่าอันนี้มันมั่นคง

ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์
กว่าจะมั่นคงใช้เวลา

ถ้าเกิดคุณกำลังแอบชอบคนคนนี้อยู่ค่ะ
เขายังมีตัวเลือกอื่นเขาไม่ได้มีแค่เรา
คุณอาจจะต้องคิดดีๆว่าคุณรักเขาได้มาก
ถึงขนาดที่คุณอยากจะทุ่มเทเพื่อคนคนนี้ไหม
ถ้าใช่คุณไปต่อได้ แต่ระวังเรื่องหลักซ้อน
ฉันมีสิทธิ์เลือกนะคะ คุณพอไปเถอะนะ
แล้วคุณก็จะได้เจอพลังงานที่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้

เอ้ยเอมมี่เราจะไปจีบคนคนนี้ดีไหมนะ
เราพูดเลยค่ะว่าคนนี้ให้คุณได้แค่กิ๊ก

เพราะอะไรคะเพราะเขามีความสุขในโลกของตัวเองอยู่
แล้วมันชัดเจนเลยค่ะว่าเขาคนนี้
คือถ้าเขาแสดงออกกับคุณว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องความรักอะ

กองนี้บอกเลยนะคะคุณอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะ
มองได้แต่อย่าชอบนะคะ
เพราะมันจะทำให้ใจคุณบอบช้ำ
เห็นไหมเรื่องราวแต่ละอย่างมันดูเครียดนะคะ
แต่เราจบให้แบบทุกคนมีรอยยิ้มได้
ฟังเพลงนี้ซ้ำๆนะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าโอเคแหละ
คุณมีเพื่อนอยู่ตรงนี้ตั้งหลายคนนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยที่เลือกกองนี้ค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะเราบอกคุณแล้วว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวม

ดังนั้นคุณใช้วิจารณญาณตัดสินใจจากสิ่งที่คุณได้รับฟัง
และได้ยินได้ แม่มดน้อยได้มาสื่อสารกับคุณแล้วค่ะ
หลังจากนี้เป็นเรื่องของคุณเองเลยนะคะ
ว่าคุณจะสื่อสารกับหัวจิตหัวใจของคุณได้อย่างไร

อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างคุณเลือกกองนี้

กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐนะคะ
อย่าลืมค่ะ คุณสามารถมารับพลังงานดี
พลังงานบวกๆนะคะ แล้วก็มาฟังคำทำนาย

สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ
กับหัวข้อที่ว่ารักนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี

คนมีคู่หรือคนโสดที่กำลังคิดถึงใครบางคนนะคะ
ไพ่กองนี้ค่ะมีตาที่สามนะ

คุณพร้อมแล้วนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกัน
และไพ่สำรับนี้จะมาให้คำตอบคุณ
ว่ารักนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
ลองมาแอบดูซิมาแอบลุ้นกันหน่อยซิ

มันดีจริงๆนะคะ

คือแค่ดูแค่นี้ก่อนนะสามใบนี้บอกมาเลยค่ะ
รักนี้ไปต่อไม่รอแล้วนะอย่างนี้เลย
แต่ค่ะคุณยังต้องร่วมทุกข์ร่วมสุข
ร่วมในเรื่องของการทำมาหากินเรียนรู้จากกันเยอะๆ
คุณสองคนมีความชอบคล้ายๆกัน
ดังนั้นมีหวังมากๆที่คุณจะไปต่อกับบุคคลนี้ได้
แต่แน่นอนค่ะ เราก็ต้องดูต่อไปนะว่า
ถ้าเราไปต่อแล้วจะเป็นอย่างไร จริงๆมันควรจะไปต่อเนาะ

โอ้ยมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นนะ
แต่ว่าอะไรคะเรื่องเรื่องนี้บางทีคุณอาจจะรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำ

แล้วว่ากองนี้น่าจะเป็นคนที่แบบคนในอดีตกลับเข้ามา
หรือว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใช้เวลากันมาอย่างยาวนานแล้ว
แล้วก็กำลังจะมาตกลงปรงใจแล้ว
อยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนมาโดยตลอด

การไปต่อของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า

ฉันควรจะลุยดีไหม หรือว่าฉันควรจะรออีกแป๊บหนึ่งดี

มันอาจจะมีเหตุการณ์หรือมีปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังระหว่างคุณทั้งคู่
การไปต่อของคุณเองก็คือการจะไปเพื่อที่ว่า
คุณจะได้รู้ว่าปัญหาระหว่างกันและกันคืออะไร
และคุณก็จะค่อยๆทำการคุยกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน
แอบดูว่าเจ็ดดาบคืออะไร
อุ๊ยโอเคแหละชัดเจนมากนะคะ
รักนี้เราว่าคุณอาจจะเคยเจ็บปวดกับเรื่องบางอย่างมาก่อน
การไปต่อทำให้คุณนะได้เห็นเลยค่ะว่าอดีตที่ผ่านมามันเจ็บปวดแค่ไหน
แล้วหลังจากนี้ถ้าเราเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย
เราจะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์มากหรือน้อยอย่างไร
คุณจะมีการปรับสมดุลในเรื่องของความสัมพันธ์
ความรู้สึกระหว่างกันและกันได้เป็นอย่างดี
อะไรที่ทำให้คุณอึดอัดใจคะถ้าเกิดคุณเลือกที่จะไปต่อ
อาจจะมีในเรื่องของบ้านนะ คนใกล้ชิดฐานะต่าง
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่อาจจะแตกต่างกันได้
ความมั่นคงบางอย่างค่ะ ที่คุณอาจจะเคยคิดว่า
ถ้าคนคนนี้มีบ้านฉันถึงจะรักเขา
แต่ถ้าในวันนี้ค่ะเขามีแค่กระท่อม
คุณก็รักเขาได้แล้ว เก็ตไหมไม่ต้องมีถึงบ้านหรือที่ดิน

เนี่ยคือพลังงานคุณนะมันดูเหมือนจะแบบว่า
ต้องเจ็บปวดต้องทุรนทุราย
ต้องบอกว่ามันไม่เชิงผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ
คุณต้องผ่านมรสุมเลยอะเพราะคุณผ่านมรสุมได้

เพราะว่ามันต้องเป็นการย้ำคิดย้ำทำช่วยเหลือกัน
โอเคนะ แต่ทีนี้ค่ะไพ่บอกแล้วว่ายังไงคุณก็ต้องเลือกไปต่อ
พอมันไปต่อต่อไปค่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้
มันจะพัฒนาไปในด้านไหนคะ?

อันนี้แปดเหรียญนะ แล้วขยายมาเป็นแปดคทา
คือเราอยากรู้เนาะพอเวลาคุณเลือกที่จะไปต่อแล้วอะ

การไปต่อของคุณค่ะ จะทำให้คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่

คนที่มีความเป็นเด็กจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
กองนี้อารมณ์เหมือนกับว่ายิ่งอยู่ด้วยกันน่ะ
ฉันชอบที่มีแกอยู่ตรงนี้อะประมาณนั้นเลยนะ
เฮ้ย คิดถึงใครอยู่อะจะคิดถึงพี่แจ็คหรือเปล่า

คิดอะไรคะ คุณคิดแจ็คสันไม่ได้นะ แจ็คหม่าค่ะคุณ

ไพ่กองนี้ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยฉันจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้
แล้วเราบอกเลยค่ะว่าพลังงานไพ่บอกเลยนะ

คุณมีแนวโน้มสูงมากๆเลยที่คุณจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับเพื่อน
และคนใกล้ชิดของทั้งคุณและเขา
และจะได้ไปร่วมทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกัน
เช่นอาจจะไปงานปาร์ตี้ไปงานแต่งงานของเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้
แล้วก็จะได้รู้จักกันกลมเกลียวกัน
สิ่งนี้จะทำให้คุณเห็นเลยว่า
การพัฒนาความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้แบบดี
ถ้าคนรอบข้างของคุณและเขาสนับสนุนความสัมพันธ์นี้

มันมีพลังงานของความเป็นเพื่อนการเริ่มต้นเนาะ
และทีนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณกับเขาอะจะต้องห่างกัน

คุณมีคนคอยเช็คให้ตลอดเวลา

ในความสัมพันธ์ตอนนี้ของคุณทั้งคู่ค่ะ
ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร

อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง ขัดแย้งกันบ้าง
เพราะต่างคนต่างมีอีโก้ ความคิดของตัวเองเนี่ยฉันต้องถูกเสมอ
นี่คุณคบกับนักการเมืองป่ะคะเนี่ย พูดอย่างเดียวเลยนะคะ
แต่ทำไม่ได้สักที ตายแล้ว เรายกตัวอย่างแรงอีกแล้วนะคะ
คือต้องบอกก่อนนะว่า คือต้องบอกก่อนนะคะว่า คือกองเนี้ยนะ เราพูดแบบภาพรวมแล้วกันเนาะ
คือถ้าเกิดตอนนี้พลังงานของคุณอะอารมณ์มันเหมือนกับทะเลาะเบาะแว้งอะ
แต่ก็รู้ว่าอะไรคะขิงก็ราคาก็แรงฉันขอทะเลาะกันไปก่อนทะเลาะเถียงกัน
แต่ก็ฉันรู้ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ยังอยู่ตรงนี้กับฉัน
เออมันมีความอ่อนหวานปนความเครียดแล้วมันทุกข์ใจไหม
ถ้าอยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆกองนี้

มองไปในอนาคตไกลๆนะคะว่า
ถ้าความสัมพันธ์นี้ของคุณค่ะ ลองมองอะไรให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานอะ
เรื่องเวอร์วังอะเช่นฉันจะไม่ได้ไปเที่ยวกับเธอแค่ทะเล
นะหรือภูเขาแต่ฉันจะไปกับเธอที่ยานอวกาศ
เพราะว่าอะไรมันเป็นพลังงานแห่งความเพ้อฝัน
คุณอย่าสตริก อย่าตรงฉิน
อย่าตรงไปตรงมามากเกินไป
คุณต้องทำเรื่องให้มันเป็นเรื่องสนุก
คุณต้องมองอะไรให้มันเป็นอิทธิพลของในแง่บวก
เช่นถ้าเขาบ่นเรามากๆ เราก็บอกไปเลยค่ะว่า
เฮ้ยขอบคุณ ดีใจจังเลยที่เธอแบบบ่นเรา

แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะดีมากๆ
ดีต่อใจเลยอะ บอกเลย

แล้วคุณทั้งคู่ค่ะกำลังจะได้ไปทำ

และหลังจากนั้นไม่เกินนะ หนึ่งถึงเจ็ด เดือน
หลังจากที่คุณได้ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน
คุณจะสนิทสนมในใจคุณมากขึ้น
และหลังจากนั้นคุณจะมีพลังงานดีๆ บางอย่าง

เฮ้ยไปต่อได้เลยกับความสัมพันธ์นี้

ถ้าเกิดคุณอยากจะเสริมดวงคุณนะ
ให้ความสัมพันธ์นี้มันดีมากขึ้นกับรักนี้
คุณควรที่จะไปต่อเนี่ยไพ่มันชัดเจนมากๆแล้วอะ

บนบานศาลกล่าวหรือค่ะ
ฉันจะเป่าคาถาให้เธอหลงไหล
ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
คุณคะ คุณไม่ต้องไปปะทองอะไรค่ะ

ทำตัวเองให้มันดูดี ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายเข้ามา
คุณทำตัวให้อะไรคะ หล่อเนี้ยบ ดูมี character บางอย่าง
แค่นั้นเองค่ะเขาก็หลงคุณหัวปักหัวปั๊มนะ
เปลี่ยนแปลงนะ ไปทำนะ ไปเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ
ทำให้เขารู้สึกตะลึงตะลึงโหมีหลายเพลงเลยวันนี้
คิดอะไรได้อะไรคะตึงตึงตึงตึงตึงตึงเริ่มเต้นแล้วนะคะ
เพราะอะไรคะ เราได้ไปต่อกับเขาแน่นอน
พอคุณทำให้เขาตะลึงได้ บอกเลยค่ะว่าคนคนนี้
ฉันพร้อมแล้วที่จะลุยไปกับความสัมพันธ์นี้
ที่ทำไมไพ่ถึงบอกว่าคุณไปต่อได้
เพราะตอนนี้ใจคุณพร้อม
เมื่อใจคุณพร้อมความรักครั้งนี้
ก็พร้อมให้คุณก้าวหน้าต่อไปอย่างแน่นอน

ให้คุณไปทำไมคะ เออ แต่งหน้าทำผม
นี่ยังไม่ไม่จบนะเห็นไหมดูสิ
คุยกับเขาให้เยอะขึ้นด้วยนะคุยกับเขาให้เยอะขึ้นด้วยนะ

เราอยากให้คุณได้อะไรที่มันแบบละเอียดมากๆ

คุณก็จะได้รู้ว่าเอ้ยตัวเราเองควรจะทำอย่างไรต่อไปดี

การดูแลกันและกันควีนถือถ้วยเนาะ
พอคุณยิ่งดูแลกันและกันคุณพร้อมที่จะลุยแล้วค่ะ
คุณก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะเข้ามา
เพื่อให้คุณต้องเลือกและตัดสินใจ
ไพ่บอกแล้วนะคะว่าคุณอยู่ตรงนี้แหละ
เพราะคนนี้จะเป็นที่พักใจที่ดีให้กับคุณอย่างชัดเจน
และนี่ค่ะก็คือไพ่สำรับที่สามที่คุณได้เลือกไป
กับหัวข้อที่ว่ารักนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้
คุณเลือกกองนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ายิ้มให้กับคุณ
แล้วก็พร้อมที่จะแอบฟังแล้วก็รับฟังนะคะ
อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างด้วยนะคะ
และอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะ
คุณสามารถค่ะที่จะกลับมาฟังได้นะคะ
อย่าลืมกลับมารับพลังงานบวกพลังงานดีๆไปด้วยกัน